รถทัวร์มาจอดรออยู่หน้าบ้านแล้ว

สำหรับชมรมคนนิยมตัวเลขเก็บกระเป๋าเตรียมใจให้พร้อม
และตามเราสามคนมานะฮะ

เพราะวันพรุ่งนี้แล้วนะคุณผู้ชมสิบหกมีนาคม
ที่แรกไปกันที่สารเจ้าพ่อเสืออำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมครับ
ค่ำที่ผ่านมากลุ่มชาวบ้านนะฮะ
กับคนที่ชอบเรื่องของตัวเลขต่างนี่แหละ
ไหว้ขอโชคลาภพร้อมกับส่องหาอะไรเด็ดนะฮะ
จากเจ้าแม่ตะเคียนเงินเจ้าแม่ตะเคียนทองกันคึกคักมากเลยครับ
ได้ทั้งโชคได้ทั้งเรื่องของการงานการเงินต่าง
แล้วก็มาขอตัวเลขก็หวังใจว่าจะเอาเลขปลายประทัดที่จุดเนี่ยไปเสี่ยงโชค
ในงวดนี้ก็คือวันพรุ่งนี้อะดูกันซะนี่นี่อันนี้แหละครับ ครับ
ส่วนที่บริเวณสาราตะเคียนสามต้นก็คือตะเคียนเงินตะเคียนทองและตะเคียนนาค
มีชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภครับแล้วก็ส่องเลขกันคึกคักทีเดียว
ชาวบ้านเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่บ้านเคยมาไหว้ขอโชคลาภ

จึงสร้างสาราไม้สักให้แม่ตะเคียนตามความเชื่อศรัทธา
หลังจากนั้นนะครับก็มีชาวบ้านมาขอพรกันอย่างไม่ขาดสาย
ส่วนเลขในงวดนี้นะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเห็น
จะมองเอาในข่าวนี้แหละฮะ

ดีได้ตาร้ายเสียโอ้ยตายแล้วหนูเอากระป๋องแป้งมาด้วย

รู้หรือเปล่าว่าแคร์กระป๋องละเท่าไหร่

ไปทางภาคเหนือกันบ้างนะคะกลุ่มชาวบ้านบุกไปที่ป่าค่ะ

ไปไหว้ขอโชคลาภจากต้นตะเคียนทองคู่นะคะความสูงสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร

เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบถึงสามสิบ นิ้วค่ะ
ขึ้นอยู่ริมห้วยแม่ปานนะคะเป็นพื้นที่บ้านแม่ปานใน
อยู่ที่อำเภอแม่ปานนะฮะขออภัยตำบลแม่ปานอำเภอลองจังหวัดแพร่
คือชาวบ้านเนี่ยอย่างในศรีเขาเป็นชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกมา
ตะเคียนทองสองต้นนี่นะยังยืนต้นตรงานอยู่
แล้วก็ให้โชคกับคนที่ไปขอเยอะแยะมากมายบางคนได้เป็นแสนนะ
งวดที่ผ่านมาได้เป็นแสนนะก็เลยมีการเอาผ้าแพร่ไปถวาย
เอาผ้าแพร่ไปผูกเอาของไปถวายแก้บน
เจ้าพ่อเจ้าแม่นะฮะใครไปเที่ยวแล้วใครจะไปร่องแพร่ในลำห้วยแม่ปาน
ก็ต้องแวะไปขอโชคแล้วก็ต้องไปเขาเรียกว่าอะไรอะ
ไหว้ขอพรก่อนเพื่อความปลอดภัยการที่ร่องแพ้จะได้ปลอดภัย
แล้วก็ได้โชคลาภกลับไปด้วยนะครับ